คุณผู้ชมคะข่าวใหญ่วันนี้ค่ะหลายคนชอบพูดไงว่า
เนี่ยกฎหมายนะวัยเชียร์เวลากับคนจนกับชาวบ้านนู่นนี่นั่นโน่น
ล่าสุดนะคะปปชชี้มูลความผิดนางสาวปรินาไกรคุปแล้วนะคะ
จริยธรรมร้ายแรงกรณีรุกพื้นที่ป่าในจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวจะส่งคำฟ้องต่อสารดีกาภายในสามสิบวันนี้
และถ้าสมมุติว่าสารพิพากษาว่าผิดจริง
คุณปารีนาจะไม่ได้เป็นสอสออีกตลอดชีวิตนะคะ
ในกรณีที่สารพิพากษาว่าผิดนะ
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชค่ะ
มีมติชี้มูลความผิดนางสาวปรินาไกรคุป
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรกรณีครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ
ในบริเวณเขาสนฟาร์มหมู่ที่ หก ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีโดยมิชอบ
พื้นที่กว่า เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ มูลค่าความเสียหายกว่า สามสิบหก ล้านบาท
อันนี้ก็คือชี้มูลความผิดตามที่กรมป่าไม้เขามาร้องทุกข์กล่าวโทษเอาไว้นะคะ
โดยแจ้งบอกว่าพฤติกรรมของนางสาวปารีนานั้นถือเป็นการฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
กรณีที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกระทำการอันเป็นการขัดกัน
ระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม
ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง
ดังนั้นคณะกรรมการปปชจึงเห็นควรเสนอเรื่องต่อสารดีกา
เพื่อวินิจฉัยกรณีนี้ภายใน สามสิบ วัน
ซึ่งการชี้มูลความผิดทางอาญาของคณะกรรมการปปชยังไม่ถือเป็นที่สุด
อันนี้ปปชแค่ชี้มูลและส่งเรื่องให้สารดีกา
มันจะเป็นที่สุดก็ต่อเมื่อสารดีกาพิพากษาเท่านั้น
ส่วนหลายคนที่ถามว่าเอ๊ะแล้วพอชี้มูลความผิดแบบนี้
ในฐานะที่เป็นสอสอจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยตามกฎหมายปปชระบุบอกว่า
กรณีที่ปปชยื่นคำฟ้องไปที่ศาล
และสารประทับรับฟ้องให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทันที
คือตอนชี้มูลยังไม่เป็นไร
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สารประทับบอกโอเค รับฟ้องเท่านั้นแหละ
คุณปรินาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอทุกประการทันที
อันนี้แค่หยุดนะไม่ใช่เลิก
ส่วนความเคลื่อนไหวของคุณปรินานะคะ
ช่วงเช้าเนี่ยตอนที่วันนี้ปปชพิจารณาไง
ช่วงเช้าตอนที่เขายังไม่ได้มีผลออกมา
เพราะว่าวันนี้นายกเขาอวยพรชาวไทยเชื้อสายจีน
เนื่องในวันตรุษจีนลองดูหน่อยลองดูหน่อย
โดนบันดาลพรให้พี่น้องชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนได้มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงอุดมด้วยลาภยศและมั่งมีสีสุขทุกประการนะครับสินเจีย ดีใจแหละ ดีใจแหละได้รับพร ดีใจแหละ
แต่ว่าอันนี้คือที่อัดไว้ช่วงเช้าก่อนที่จะมีผลออกมานะคะ
ซึ่งถ้าจำได้เนี่ยคุณปรินาเคยชี้แจงเอาไว้ไง

ผู้สื่อข่าวติดต่อไปว่าตกลงคุณปรินาจะแถลงข่าวไหมอย่างไร
คุณปรินาก็แจ้งกับผู้สื่อข่าวบอกว่าขอยกเลิกการแถลงข่าวเพราะไม่รู้ข้อกฎหมาย
แล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับทนายความนายทศพลเพ็งส้ม
ผู้สื่อข่าวเราก็โทรไปหาในทศพลเลยว่าตกลงยังไงแบบไหนบ้าง
คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่รู้แล้วแต่คุณปรินา คือ
เขาว่าอย่างนี้ อ่าอ่าก็ต้องแล้วแต่นะคะถ้างั้น